อนละวนอนละเวงกันอีกแล้ว

สั่งซื้อสลากแต่ไม่ส่งให้
เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าไอ้ที่ไปตกลงแล้วก็สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์
อันนั้นมันคือต กลงซื้อ ขายกันแล้วใช่ไหม โอ้โ ฮ
ดีแล้วที่งวดนี้ไม่ถูก
เพราะว่าถ้าเป็นแบบกรณีนี้เนี่ย

มันเห็นโอกาสอะ โอกาสเงินแบบ ใช่
กี่กี่ล้านอะนั่นน่ะ ห้า ใบใช่ป่ะ อ่าสามสิบล้านอยู่ตรงหน้าแล้วอะ โอ้ โห สามสิบดิ สามสิบ ดิสามสิบ

จะหายวับไปกับตาหรือเปล่าคุณผู้ชม
นายสมเกียจเหลี่ยมสุวรรณนะครับ
ถ้าเป็นสมาชิกอบตหนองกระทุ่มที่ทัพทันอุทัยธานีกับเมียครับ
ไปลงบันทึกประจำวันนะครับที่สพตลุกดูนะครับ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าฉันซื้อฉันซื้อ
พี่สมเกียจเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อกลวยเกจิดังชัยนาธนั่นแหละ
ขอให้มีโชคมีลาบนะจะปลดหนี้ปลดสินสักหน่อย

ทีแรกไปหาซื้อตามแผงไม่มีอะ
ไม่มีก็เลยตัดสินใจนะครับไปหาซื้อในเพจขายสลากออนไลน์
ในเพจขายสลากออนไลน์ย้ำ
กระทั่งมาเจอเพจนี้มีการโพสต์รูปลอตเตอรี่
มีเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งใช่ป่ะ

พี่เขาบอกว่าตอนนั้นยังไม่รู้หรอกวันที่หนึ่งเห็นแล้วชอบอะ
พี่สมเกียจส่งหลักฐานเป็นแชทสนทนานะครับ
ข้อความการสนทนาในการติดต่อซื้อสลาก

กันยายน สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีทักไปหาทางร้าน
พิมพ์ข้อความว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองราคา

ได้ส่งหน้าสลากมาให้ดู
ว่ามีชุดห้าฉบับนะ
มีค่าจัดส่งห้าสิบบาท
บริการเก็บเงินปลายทางมีค่าบริการเพิ่มอีกชุดละยี่สิบบาท
รวมแล้วเนี่ยนะถ้าคุณจะเอาเนี่ยแบบนี้
เงื่อนไขนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ถามว่ารับไหมครับ
พี่สมเกียจก็ตอบว่ารับครับ

แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไปนะครับ

แล้วแจ้งยอดเงินเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับ
เบอร์ที่ลูกค้าให้มาติดต่อได้ไหมครับ
จากนั้นผ่านไปสองวันคุณผู้ชมผ่านไปสองวันนะครับ
คุณผู้ชมถามความเห็นหน่อย

คิดว่านิติกรรมนี้เสร็จสิ้น

เออเออเอาคิดไปนะคิดไปนะ

เดี๋ยวย้อนไปสองวันยี่สิบห้ากันยายนก่อนขออภัย
พี่สมเกียจไม่ได้ตอบข้อความทางร้าน
แต่ส่งสติ๊กเกอร์รูปนิ้วโป้ง
กดไลค์อะนะ รูปนิ้วโป้งไปหาทางร้าน
กระทั่งวันที่หนึ่งตุลาคมหลังประกาศผลโอ้โห คุณผู้ ชม หกโมงอะหกโมงอะ

ถ้าเราซื้อ เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง นะแล้วมันตรงกับรางวัลที่รางวัลที่หนึ่งจะพูดจะผิดจะถูกเลย
เออก็ส่งข้อความไปหาเพจเพื่อถามว่าส่งลอตเตอรี่ให้ผมได้เปล่า
ผมจะได้ตามเนี่ย ผมจะได้ตามเนี่ยครับ
จากนั้นทางร้านติดต่อกลับมาว่าเบอร์ที่ลูกค้าให้มาร้านไม่สามารถติดต่อได้
จึงไม่ได้ส่งลอตเตอรี่ไปให้เนื่องจากติดต่อไม่ได้
เอาล่ะคุณผู้ชม ผมว่ามันต้องพึ่งกฎหมายนี่แหละก็ถึงไปแจ้งความ
ประเด็นนี้ทำให้นายสมเกียจข้องใจว่าเป็นไปได้อย่างไรที่จะติดต่อไม่ได้
เพราะเป็นเบอร์ที่เขาใช้ประจำก็เลยลงมามาลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้
อยากจะถามผู้รู้กฎหมายที่แบบนี้นะใครมีสิทธิครอบครองสลากรางวัลที่หนึ่ง

ผมก็ ออกมาหน้าวัด ไหว้หลวงพ่อบอกว่าของพ่อขอให้ถูกหวยเอ้ยมันกลับเหมือนกับอีตัวที่

มาเจอห้าใบผมก็เลยตกลงว่าเอออันนี้แล้วผมก็ทักไปหาเขา
เขาบอกเขาโทรมาแต่ว่าโทรไม่ติดเขาบอกอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีเขาบอกว่าเนี่ยเขาส่งมา
หลังยังไงไม่รู้รู้สึกเสียดายมากนะแต่ก็ เนี่ยก็มัน
มันเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ใช่ครับ มันจะทำยังไงได้บ้าง คุณผู้ชมว่าไงคุณผู้ชมว่าไง ถ้าถ้าทางเพจเขาเถียงคุณยังไม่จ่าย น้ำแข็งว่าซื้อขายเสร็จแล้วเนี่ย

น้ำแข็งคือหนึ่งคือก็ตกลงแล้วบอกว่าผมผมรับแล้วผมเอาชุดนี้แล้ว
เก็บเงินปลายทางมันจะไปจ่ายตอนไหนดอม
คือของก็ต้องมาถึงหน้าบ้านก่อนถึงจ่ายตังค์
แต่ฉันตกลงไว้แล้วนะว่าฉันซื้อชุดนี้เลขนี้
ไอ้ที่น้ำแข็งพูดนี่ถูกนะคุณผู้ชมนะ ถูกนะ อืม
ถูกตามกฎหมายว่ามีการเกิดสัญญาขึ้นแล้ว
เกิดสัญญาขึ้นแล้ว เป็นสัญญาที่จะจ่ายเงินปลายทาง ต่อเมื่อได้รับสลากมาก่อน ใช่

ก็คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์คุณน้ำแข็งคุณมาโมเมอะไรเนี่ย

ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับ ชี้แจงแบบนี้
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์การซื้อขายทรัพย์สินทั่วไปที่ไม่ต้องจดทะเบียน
เมื่อมีการเสนอและสนองเมื่อกี้เสนอและสนองยัง
ใช่สิเสนอ มาว่ามี เลขนี้แล้ว เออ อ่าเสนอและสนองแล้วเนี่ย เออ ถูกต้องตรงกัน
การซื้อขายย่อมเป็นผลสำเร็จ
กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อทันที
แม้ไม่มีการชำระเงิน
เนื่องจากการชำระเงินเป็นเงื่อนไขการชำระหนี้เท่านั้นเอง
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะนะครับ
คดีนี้ นายนายสมเกียจนะครับก็ขอให้ทนายเกิดผลนะครับ
เป็นทนายความให้เดี๋ยววันพรุ่งนี้สี่ตุลาคม
ทนายเกิดผลจะพาพี่สมเกียจไปขออายัดลอตเตอรี่ต่อไป
กี่ปี คดีนี้จะกี่ปีถ้าเปรียบเทียบกับหวยขออภัย
ลอตเตอรี่อลวนอลเวงคราวก่อนอะ เออดูซิจะกี่ปี ครับ
น่าติดตาม ใช่อยากรู้เลย